น้องโบบ้างดิน้องโบตกลงยังไง

คือทุกคนรักโบรักน้องมะลิใช่ไหมคะ
แล้วก็ให้การตอบรับที่ดีในการที่ตอนนี้เนี่ยนะคะ
น้องขายแผ่นน้ำหอมยี่ห้อชื่อหนูมะลินะคะ
ก็ทุกคนก็ให้การตอบรับแผ่นน้ำหอมคุณ
แล้วก็สั่งยอดสั่งถล่มทลายนะคะ
ทำให้แม่โบน้องแวนด้าอาปิวชวนันป้าปูคุณชบา
และทีมงานทีมงานเขาอยู่ ชื่ออะไรบ้างนะ
เธอจะบอกชื่อจนถึงหกโมงเย็นเลยไม่ใช่หกทุ่ม มีเท่านี้แหละไม่ต้องให้
เขาคือใครกันนะเธอ และทีมงาน
เขาก็ทำงานกันหนักแชทไลน์กันข้ามวันข้ามคืน
ขายอะไรนะ นี่พอนะ มันเห็นเส้น
บางวันสิ นี่ มีอยู่วันหนึ่งฉันแทบคานออกไปจากฉาก โป๊ะตาดำ
นางทำไงรู้ไหม ทำไงฮะ บ้า

รวมเนี่ยธุรกิจไปได้ด้วยดีแต่ตอนนี้นะคะก็มีคนทำเพจปลอมขึ้นมา
ขายของเช่นกันแม่โบก็บอกว่าให้ระวังแล้วก็ให้แฟนคลับ
ให้พี่จ๋าแฟนเขาเรียกพี่จ๋านะโย

ตายแล้วอ่านอีกแล้ว ว้ายตายตาย
เขาชื่ออะไรบ้างที่ แม่โบแวนด้าพี่ชาวนัน

ก็มิจฉาชีพทั้งหลายก็กลับใจนะฮะ

ฉันอ่านใหม่แม่โบ ไม่ต้องแล้ว